นี่ก็ไปจับปลาเหมือนกันแต่ไม่ได้ปลา

อะไรล่ะไปดูกันครับ
โอ้โห มาจับปลาแท้ๆ

ที่บริเวณริมคลองสินปุ่นตำบลบางรูปจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ชาวบ้านมารวมตัวกันเยอะ
พื่ออะไรมาเคลื่อนย้ายเรือตะเคียนโบราณที่ถูกพบว่ามันจมอยู่ใต้น้ำแห่งนี้

เจ้าเรือตะเคียนโบราณลำนี้นะครับ
ชาวบ้านคาดว่าเป็นเรือหาปลาของคนในสมัยก่อน

แล้วคาดว่ามีอายุเนี่ยหลายชั่วคนแล้วนะ

ก็ไปถามคุณลุงเจริญชัยนุโรธผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดตำบลบางรูป
เล่าว่าได้รับแจ้งจากลูกบ้านว่าขณะที่ลงไปหาปลาในคลองสินปุ่น
รู้สึกเหมือนมีอะไรมาขวางทางเดินในน้ำ

ดึงเท้าลูกบ้านคนนั้นเอาไว้
เดินไม่ได้เลย เดินไม่ได้ทำไงเอามือเนี่ย ล้วง ลงไปควานควานดูว่าอะไรมันขวางเท้าค่ะ ทำยัง ไงคะ
พบกับท่อนไม้คล้ายหัวเรือ จากนั้นก็เอานำไม้เนี่ยมาปักเอาไว้ทำเป็นเครื่องหมายไว้ก่อนนะ
แล้วก็รีบเลยรีบไปแจ้งให้คนมาช่วยมาช่วยกันดูหน่อยลักษณะมันจะคล้ายกับหัวเรือ
พอมาช่วยกันขุดเท่านั้นแหละฮะนี่รถแบ็คโฮก็มาเห็นไหมเจอกับเป็นเรือโบราณลำเบลมเทิมเลยฮะ
ก็มาช่วยกันเอาขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็เตรียมแหละก็คงจะไปไว้ที่วัดที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับ
เพราะเขาเชื่อว่าเป็นเรือศักดิ์สิทธิ์เรือ โบราณนะครับ อ๋อ โบราณ
ก่อนหน้านี้ชาวบ้านเขาบอกว่าเคยเจอเหมือนกันในเขตอำเภอพระแสงก็พบกับเรือลักษณะคล้ายๆแบบนี้หนึ่งลำ เอออะ
ก็เป็นความเชื่อของชาวบ้านเขาว่ากันไป